สวัสดีครับหลังจากที่ฝนหลายพื้นที่ลดลงนะครับ
ท้องฟ้าเริ่มเปิดเริ่มเห็นแสงจากดวงอาทิตย์มากยิ่งขึ้น
แต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือความร้อนแรงจากแสงแดดนะครับ
ในระยะนี้อาจจะรู้สึกร้อนหน่อยนะครับ

เลื่อนที่เข้ามาตั้งฉากกับพื้นที่ในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่ก่อนอันนี้เข้ามาตั้งฉากรอบแรก
ในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ
ตอนนี้ก็ค่อยเคลื่อนที่ลงมาจากบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ

ซึ่งคาดว่าจะมาถึงในพื้นที่กรุงเทพมหานครตอนกลางของประเทศไทย

ถ้าหากจุดไหนท้องฟ้าเปิดแดดก็จะแรงเป็นพิเศษ

ถ้าหากจุดไหนเจอกับดวงอาทิตย์ตั้งฉากแล้วอีกหนึ่งเดือน
ก็เป็นสัญญาณว่ามีโอกาสที่จะเจอฝนตกชุกในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ

เนื่องมาจากว่าไม่มีเรื่องของพายุไม่มี

มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้แรงขึ้น

ทำให้เกิดเรื่องของการก่อตัวของกลุ่มฝน

ที่มีการก่อตัวของพายุต่อเนื่องติดติดกันนะครับ
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝน

จะพบว่าฝนในฝั่งลาวฝั่งเวียดนาม
จะค่อยน้อยลงน้อยลงน้อยลงไปเรื่อย

เพื่อที่จะรับมือฝนที่จะตกต่อไปได้
นี่คือการคาดการณ์ฝนอีกสองวันหลังจากนี้นะครับ

ฝนนั้นแทบจะไม่มีเลยนะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ฝนไปอออยู่ฝั่งทั้งฝั่งลาว

จากการตรวจสอบและคาดการณ์ก็พบว่า
รสุมนั้นจะเริ่มกลับมาแรงอีกครั้งหนึ่ง
ในช่วงประมาณวันที่ห้าเป็นต้นไป
นะครับแล้วก็จะแรงขึ้นแบบนี้ไปเรื่อยนะครับ

ที่ทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้
อบเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยมากยิ่งขึ้น
จุดที่มีภูเขาก็ต้องระวังหน่อย
มีการสะสมตัวของความชื้นเยอะแบบนี้
ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฝนตกลงมาอย่างหนัก
แล้วก็ฝนที่ตกลงมาตามภูเขานั้นก็
ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติต่าง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก

ส่วนทะเลคลื่นก็จะแรงขึ้นหลังวันที่สี่เป็นต้นไป
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ